คุณผู้ชมค่ะทีนี้เรามาดูในโลกออนไลน์หรือว่าในโลกโซเชียลกันหน่อย
ต้องบอกเลยว่าเป็นสีชมพูเหมือนกันนะ

ใช่ค่ะก็จะมีโปรไฟล์สีชมพูแล้วก็เป็นชื่อของตัวเองชื่อเล่นนะ

คือหลักเนี่ยเขียนว่าเรารักในหลวง
แล้วก็มีการเปลี่ยนชื่อข้างหน้าเป็นชื่อส่วนตัวของแต่ละคน

ก็เปลี่ยนภาพประจำตัวหรือว่าภาพโปรไฟล์นะคะ
เป็นชื่อของแต่ละคนพื้นหลังเป็นสีชมพู
ตามด้วยคำว่ารักในหลวงและทรงพระเจริญ

ขอให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหายจากพระอาการประชวรโดยเร็วค่ะ
ภาพนี้เนี่ยเป็นแนวคิดของคนใช้ เฟซบุ๊ก ที่มีชื่อว่ากุลธิดา
เจ้าตัวก็มีการรวบรวมชื่อเล่นยอดนิยมของคนไทยเอาไว้
ให้ไปดาวน์โหลดกันได้แล้วก็นำไปเปลี่ยนเป็นภาพประจำตัวนะคะ
ล่าสุดตอนนี้ถ้าเข้าไปดู
คนในวงการบันเทิงต้องบอกเลยว่าคือทุกคน

เป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีนะคะ

ก็สามารถพิมพ์ชื่อที่อยากจะให้มีปรากฏอยู่ในภาพนี้นะคะ
ก็เป็นปรากฏการณ์แห่งการแสดงออกถึงความจงรักภักดี
อย่างพร้อมเพรียงกันในโลกโซเทียลนะคะ
และเมื่อเวลาประมาณเที่ยงคืน สิบเจ็ด นาทีที่ผ่านมาค่ะ
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี
เป็นภาพรักในหลวง